จมเข้าไปอีก เที่ยวละหกสิบบาทบ้างเที่ยวละร้อยบ้างเงี้ยครับ แก

ไหนจะค่ากับข้าวอย่างเงี้ยครับ แล้วแฟนต้องไปทำงานอีกอย่างเงี้ย
ครับเราหาเงินไม่ได้ คนคนเดียวเขาก็ต้องพึ่งพาหมดทั้งครอบครัวเนาะ
รอบแรกมันก็ยังพอวิ่งได้นะครับแต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่ามัน
เงียบมากเลยนะครับเหมือนกับคนไม่ไม่เดินทางเลยนะครับ
โควิดมารอบสองเนี่ยผมไม่มีเงินผมเลยต้องเอาเล่มไปเข้าไฟแนนซ์
ครับเพื่อเอาเงินมาหมุนก่อน เหมือนตายอีกรอบหนึ่งอะเอาง่ายๆ
เหมือนตายอีกรอบหนึ่ง กำลังจะฟื้นจากรอบแรก
รอบที่สองก็จมเข้าไปอีกตอนนี้ก็เหลือสองสามร้อย

จอดมันจะดีกว่าวิ่งนะครับเพราะว่าวิ่งเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่มีลูกค้า ถ้าเราจอดอย่างนี้เรายังพอได้ไงครับ
และอีกอย่างหนึ่งค่าแก๊สค่าก๊าซเรามันก็ไม่เปลืองด้วย
จอด เก้าโมงอย่างเงี้ยครับ ก็ไปถึงนู่นแล้วครับ
สี่ห้าทุ่ม ถ้าไม่มีลูกค้าแล้วผมก็วิ่งรถกลับบ้าน
ได้วิ่งรถอยู่ประมาณสามเที่ยวนะครับ เที่ยวละหกสิบบาทบ้าง
เที่ยวละร้อยบ้างเงี้ยครับ มันก็จะได้อยู่แค่นี้แหละครับ
รอบแรกมันก็ยังพอวิ่งได้นะครับแต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่ามัน
เงียบมากเลยนะครับเหมือนกับคนไม่ไม่เดินทางเลยนะครับ
ในห้างผู้โดยสารก็น้อยลงปกติมาแล้วก็ต้องได้ออกเลย
นี่มาคอยอย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าวิ่งวนไปไม่มีผู้โดยสารเรียก
เปลืองค่าแก๊สเปลืองน้ำมันพอห้างมันมีที่จอดแล้วก็เสียบในห้างดีกว่า
แถว บี ที เอส ต่างๆเนี่ยก็ไม่มีที่จอดรถแท็กซี่เลย
ไปสุ่มเสี่ยงกับการถูกใบสั่งนะครับ
นี่ก็เป็นความลำบากของแท็กซี่อย่างหนึ่งนะครับ
หนักกว่าเดิมมากเลยครับผม ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ว
ยิ่งดิ้นยิ่งไม่มีอะไรครับรถของผมเองแต่มันยังเหลือค่างวดอยู่ครับผม
เหลืออยู่ ห้าหกงวดเดือนละหมื่นกว่าบาทครับผม
ไม่มีใครพอแน่นอนช่วงนี้ก็จะโดนยึดไปอีก สองสาม คันแล้วเนี่ย
ก็ส่งแต่ดอกเขาครับผมเดือนละ สามพัน ครับ
ต่อรองไฟแนนซ์ก็ยืดเวลาให้สามเดือนครับ ผ่อนดอกเบี้ย
ก็มาเจอรอบที่สองนี่ก็ไม่ไหวแล้วครับอีกสามเดือนก็ให้ทางบริษัทเขาเอารถคืนไป
ผ่อนมาก็ อีกแค่สิบกว่าสิบกว่าเดือนก็หมดแล้วครับ
เพราะตอนนี้ก็เช่าเขาขับอยู่ครับค่าเช่าก็เขาก็ลดให้อยู่ครับ
ค่าเช่าห้าร้อยบาทก็ถ้าไม่มีก็ส่งเขาวันละสองสามร้อยก็ได้
ผ่อนส่งเขา ทางเถ้าแก่เขาก็ไม่ว่า
เพราะว่าเราต้อง กินอยู่รายได้วันหนึ่งก็ตก
รายจ่ายก็ตกไปสองสามร้อยบาทครับ รายได้ไม่เพียงพอ
ผ่อนมาได้ประมาณปีนึงแล้วสองหมื่นกว่า
ล็อตแรกหมดทองไปสองบาทแล้ว จ่ายค่างวดเอง
และตอนนี้คือแย่แล้ว ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาทางไหน
ถ้าบริษัทเขาอนุโลมให้ค่ายืดยืดเวลารถให้เราก็อาจจะไปได้ต่อ
แต่ถ้าเขาไม่ยืดไม่อะไรให้เราก็ ไม่รู้จะทำยังไง
ถ้าต่อไปข้างหน้ารัฐบาลว่าจะช่วยไม่รู้เขาจะช่วยยังไง
ยังรออยู่การกินน่ะเรายังยังพอ ร้อยสองร้อยสามร้อยยังยังซื้อกินได้อยู่
แต่ถ้าจะเลี้ยงไม่ได้ก็คืองวดรถอะต่อไป
ให้รัฐ ลงมาดูแลว่าแท็กซี่นี่ เขามีรายได้ยังไง
เขากินอยู่ยังไง พวกที่เขาผ่อนผ่อนรถเนี่ย ส่วนมากเนี่ย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดนยึดหมดแล้วครับรอบแรกเขาสู้มา
กะว่าจะรอดมาเจอรอบสองเนี่ย ก็เลยหมดสิทธิ์เลยค่ะ
ไม่มีโอกาสแล้วครับ เพราะว่าอีกระยะสองสามเดือนต่อไปนี้
ไม่รู้อะไรมันจะเกิด แต่หนทางไม่มีนะครับ
ต้องเอารถคืนเขาคืนบริษัทเขา ปีที่แล้วก็ได้หมื่นห้าครับ
เงินเยียวยาที่รัฐจะต้องช่วยเขาเงี้ย เพราะว่าอย่างน้อยก็
ได้พยุงชีวิตเขาขึ้นไปเรื่อยๆไงครับ ต่อยอดไปสักสองเดือนสามเดือนก็ว่าไป
ตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนเนาะโควิดกลัวเหมือนกันครับ
แต่เราก็ต้องป้องกันตัวครับมีเจลมีหน้ากากมี
ผมก็จะเตรียมไว้ว่าถ้าผู้โดยสารไม่มีผมก็จะมีสำรองไว้ให้ฟรี
คนอาชีพอิสระเนี่ยอย่างพวกเนี้ย คุณมีแหล่งเงินกู้ไหม
ให้คนพวกนี้ที่เขาพร้อมที่จะส่งได้อะเพื่อให้เขาเอาไปใช้งวดรถ
แล้วเขาก็ไปผ่อนกับรัฐบาลอย่างออมสินเงี้ยกรุงไทยอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาไม่อยากไปกู้นอกระบบ อยากแค่ให้รัฐอะ
ทำไงช่วยเหลือให้พวกนี้มีสิทธิ์ถึงแหล่งเงินกู้อะ
เพราะว่าดอกมันก็จะถูกหน่อย หรือไม่ก็ออมสินเนี่ยแทนที่จะหมื่นบาท
คนอาชีพอิสระให้เขาห้าหมื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไอ้ห้าหมื่นนะกู้ได้เฉพาะคนมีมีสลิปเงินเดือนมีอะไรพวกเนี้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป